เกิดเหตุการณ์ระทึกที่กระบี่คุณผู้ชมเป็นเรือหางยาวที่เขาเอาไว้พานักท่องเที่ยวออกไปเที่ยวเกาะใช่ไหม
จริงแล้วนักท่องเที่ยวเขามีสี่คนมีไกด์แล้วก็มีคนขับเรือ
เขาให้สี่คนนี้นั่งคนละฝั่งเพื่อให้มัน balance
แต่มีจังหวะหนึ่งนักท่องเที่ยวเขาย้ายฝั่งไปนั่งฝั่งเดียวกัน
เรือมันก็หนักฝั่งเดียว มันเอียงประกอบกับจังหวะเอียงคลื่นซัดพอดีเรือล่มเลย ใช่
ทุกคนต้องลอยคอรอให้คนช่วยอยู่ในน้ำคุณผู้ชม

แล้วเครื่องยนต์ของเรือมันก็หล่นไปใต้ท้องทะเลแล้ว
นักท่องเที่ยวก็ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องร้อยคนไปช่วยแบบนี้นี่ดูสิ
โชคดีทุกคนรอดนะ นะครับเนี่ยอันนี้คืออุทาหรณ์เลยนะจริงแล้วเจ้าของเรือต้องต้องดูให้ดีเลยนะ ใช่
เวลาพาคนไปเที่ยวแบบนี้นะครับ
ของกัปตันเรือที่ชื่อว่าบางแอน
คือบางแอนเขาเป็นเจ้าของเรือนะอายุห้าสิบปี
เขาประสบเหตุคือคลื่นซัดเรือจนพลิกคว่ำแล้วก็จม
อันนี้คือเกาะผักเบี้ยอยู่ในพื้นที่หมู่สามตะบนเขาทองอำเภอเมืองกระบี่
คือเจ้าของเรือพร้อมกับนักท่องเที่ยวผู้ชายสองผู้หญิงสองแล้วก็มีไกด์นะฮะ
รวมทั้งเจ้าของเรือก็เป็นหกคนพอดีนะ
กำลังเนี่ยยืนรอความช่วยเหลือบางคนก็ลอยคออยู่เกาะอยู่ในน้ำนะฮะ
ระหว่างนั้นเรือนำเที่ยวอีกลำนึงชื่อว่าเรือศรีสุวรรณ
เขากำลังนำนักท่องเที่ยวไปเที่ยวเกาะพอดีผ่านไปเห็นเข้าไปช่วยก่อน
ทุกคนลอยคออยู่เข้าไปช่วยก่อน
แล้วก็นำขึ้นฝั่งประสานให้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติธานบกขรณีที่กระบี่เข้าไปช่วย
นำเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ลากเรือลำนี้เข้ากลับไปที่ฝั่งด้วย

ตรวจสอบเบื้องต้นก็โอเคล่ะทุกคนปลอดภัย
แต่ว่าเครื่องยนต์ที่มันเป็นโลหะเนอะ
มันก็จมดิ่งลงไปในน้ำเรียบร้อย

บางแอนบางแอนว่ายังไงบางแอนบอกว่า
ผมพานักท่องเที่ยวสี่ไกด์หนึ่งรวมผมเป็นหกเดินทางจะไปเกาะผักเบี้ย
ระหว่างออกเรือบอกแล้วว่าให้แยกซ้ายสองคนขวาสองคนนะ
เรือมันจะได้บันล้านกันเพื่อไม่ให้มันเอียง
แต่จู่ๆนักท่องเที่ยวทั้งหมดกลับไปย้ายที่แล้วไปนั่งฝั่งเดียวกัน เออมัน ก็เอียงไงไม่รู้เขาย้า ยฝั่งเพราะว่าเขาอยากจะดูวิวฝั่งนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ สุดท้ายพอจังหวะที่เขาย้ายมาปุ๊บ เอ้ามันก็ไม่ได้ไงน้ำหนักก็ เกินใช่ โห
โอ้โหเรือเอียงไม่พอคลื่นลูกใหญ่ซัดมาโคมพลิกคว่ำเลยเรียบร้อย

แต่โชคดีทุกคนไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
ส่วนสาเหตุก็คงต้องมีการสอบสวนกันต่อไป
ช่วงนี้ใครจะไปทะเลก็ต้องระวังกันด้วยนะ